ทุกผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่ประชุมคอรมอเนี่ย
อนุมัติขึ้นค่าตอบแทนให้กับอสมนะฮะ
แล้วก็ทางอสด้วยนะฮะอาสาสมัครสาธารณสุขทั่วประเทศนะฮะ
ซึ่งก็จะเริ่มในปีงบประมาณหน้าคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ

วันนี้ประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยแล้วก็รวมไทยสร้างชาตินะ
ต่างก็พูดถึงเรื่องของการขึ้นค่าตอบแทนให้กับทางอสมนะฮะ
อย่างประชาธิปัตย์บอกว่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
คุณสาธิตปิตุเตชะดูแลอสมมานะครับ
ก็ปรึกษาว่าอยากเพิ่มค่าตอบแทนให้
คุณจุลินลักษณะวิสิทธิหัวหน้าพักบอกนี่ก็เห็นด้วย

ก็เลยเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมคอรมอ
ความจริงเริ่มมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลคุณอภิษฎเวชชาชีวะ
แล้วตอนนั้น พักภูมิใจไทยคุณอนุทินชาญวีรกูล
หัวหน้าพักนะฮะซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นรองนายกด้วย
วันนี้คุณอนุทินเขียนจดหมายเปิดผนึกถึงอสมทั่วประเทศ
ว่าคอรมอเพิ่มค่าตอบแทนให้แล้ว
โดยบอกถึงการผลักดันนะฮะเพิ่มค่าตอบแทน
ว่าสามารถทำตามที่พูดเอาไว้ได้แล้วนะ

นี่คือผลงานของบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ซึ่งกำลังจะเป็นคันดิเดตนายกรัฐมนตรี
ในการเลือกตั้งของพักรวมไทยสร้างชาติ

ที่พูดถึงเรื่องอสมนี่เห็นไหมฮะ

รัฐบาลลุงตู่ทำแล้ว

ทีนี้ทางฝั่งของฝ่ายค้าน

พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท

อนุมัติขึ้นค่าตอบแทนให้กับอสม.

ปลายสมัยใกล้เลือกตั้งเนี่ย

เรื่องแบบนี้ทำไมไม่เร่งทำตั้งนานแล้ว

ถ้าเพื่อไทยเขาไปจับพลังประชารัฐ

ตอนนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าจะหาเสียง

ซึ่งเป็นภาษีของประชาชนไปขึ้น
เงินเดือนให้อสมให้อบตนะครับ

เพื่อประโยชน์ในการหาเสียงของตนใช่ไหม

อย่าไปคิดว่าเขามองเห็นคุณค่าคุณนะ
เขาไม่ได้เห็นคุณค่าหรอกเขาเห็นคุณค่า

และหัวหน้าพักพลังประชารัฐวันนี้ไปพร้อมกับคณะนะคะ
ปฏิบัติราชการที่พระนครศรีอยุธยากับสระบุรีค่ะ

นึกถึงเรื่องการบริหารจัดการน้ำไหมคะ ครับ
ไปดูเรื่องการบริหารจัดการน้ำ
ประชุมแผนบรรเทาอุทธกภัยในพื้นที่เจ้าพระยาตอนล่าง
วงเงินเนี่ยห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบสี่ล้านบาท
แล้วก็ไปพบปะประชาชนนะคะ
พลเอกประวิทย์กับคณะเนี่ยไปต่อที่สระบุรี
ผัดไส้กะหรี่ปั๊บด้วย
นี่ผัดเองกับมือเลยนะคะสองข้างนี้
ชิมด้วยนะคะและให้สัมภาษณ์บอกว่า

นึกถึงอดีตนายกท่านหนึ่งเลยที่ชอบทำอาหารเหมือนกัน
นะคะอะทีนี้ผู้สื่อข่าวถามบอกเอ๊ะได้ยินว่าลุงป้อมทำผัดซีอิ๊วอร่อยเหรอ
พลเอกประวิทย้อนถามสวนกลับมาเลย

หรือเราจะได้เห็นพลเอกประวิตรผัดผัดซีอิ๊วโชว์นะคะ วันนี้ลุงป้อมเขียนจดหมายเปิดผนึกฉบับที่สามด้วยค่ะพี่อุ๋ย เขียนลงเพจส่วนตัวเนื้อหาก็จะไม่ได้แตกต่างจากฉบับที่หนึ่งและสองเท่าไหร่ เขียนถึงความเข้าใจในการเป็นนักการเมือง ครับ
ยอมรับว่าฝ่ายอำนาจนิยมนิยมเนี่ยใช้กลไกทุกชนิด
เพื่อเอาชนะฝ่ายประชาธิปไตยเสรีนิยม

เพราะประชาชนเข้าใจการเมืองมากกว่าที่ฝ่ายอำนาจนิยมคิด
ยังไงก็ตามตอนท้ายของจดหมายบอกว่า
ด้วยประสบการณ์ที่มีมั่นใจว่าจะแก้ปัญหาความขัดแย้ง
ของคนสองกลุ่มได้แน่นอนและขอโอกาสทำงานหน่อย
เอาไปดูเพื่อไทยหน่อยก็แล้วกันค่ะนะฮะ
เพื่อไทยวันนี้ลงพื้นที่คลองเตยนะครับทุกผู้ชมครับ

คุณเศรษฐาทวีสินประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย

ช่วยว่าที่ผู้สมัครสอสอเขตคลองเตยของพักหาเสียง
และได้นั่งล้อมวงพูดคุยกับทางผู้ก่อตั้งมูลนิธิดวงประทีป
ก็คือนางประทีพอึ้งทรงธรรมฮาตะนะครับ
และรับฟังปัญหาของชาวบ้านในพื้นที่ด้วย
วันนี้ผมมาให้คำมั่นใจว่า
ทางพรรคเพื่อไทยมีเจ้าที่ระดับสูงมาหลายท่านนะครับ
มารับฟังปัญหาทั้งหมดนะครับ

หลังจากที่รับฟังปัญหาแล้ว
กลับไปพูดคุยกันแล้วกับผู้ใหญ่ในพัก

คณะก้าวหน้าที่เป็นผู้ช่วยหาเสียงของพักก้าวไกลในขณะนี้
วันนี้เดินทางไปรับฟังปัญหาจากชาวบ้านที่บ้านศพเมยตำบลท่าขุมเงิน
แม่ทาจังหวัดลำพูนเกี่ยวกับเรื่องที่ดินที่ทำกินนะครับ
งบประมาณมันอยู่ส่วนกลาง ถ้าผมมีอำนาจสิ่งที่ผมจะทำให้ท่านคือ
เอางบประมาณและอำนาจมาให้ท่านจัดการตัวเอง
นี่ต่างหากที่เป็นทางเลือกที่ยั่งยืน การเมืองวันนี้ฮะเดี๋ยวรอดูกันต่อไป